หลังจากที่มีข่าวว่าในไทยของเรามีการแพร่เชื้อมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ในวงการบันเทิงเองนะคะที่ได้ไปเที่ยวในประเทศที่สุ่มเสี่ยง
ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้ก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
อย่างเช่นพี่มอสปฏิพาณและลูกสาวน้องสโหน่ที่ไปเยือนประเทศญี่ปุ่น
ในช่วงที่มีกระแสข่าวไวรัสแพร่ระบาดก็ออกมาชี้แจงพร้อมกับบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถยกเลิกได้
เพราะทราบประกาศแจ้งเตือนในวันที่ต้องออกเดินทางแล้วพอดี
ได้เตรียมอุปกรณ์ป้องกันทั้งหน้ากากแล้วก็เจลล้างมือเพื่อป้องกันตัวเอง
อีกทั้งสถานที่ที่ไปพักเนี่ยตั้งใจไปพักรีสอร์ทแห่งเดียวตลอดทริปนะคะ
แต่เมื่อกลับมาถึงไทยสถานการณ์กลับแย่ลง
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
เจ้าตัวก็ได้แจ้งยกเลิกงานตลอดทั้งสิบสี่วันนี้นะคะ
ก็ได้แจ้งผู้ร่วมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รวมไปถึงลูกสาวก็กักตัวอยู่ที่บ้านด้วย
อีกหนึ่งนักแสดงสาวค่ะคุณธัญญาธัญเรศเอง
ก็ไปร่วมทริปสกีเดียวกันเลยกับพี่มอสนะคะ
ก็ได้โพสต์ข้อความว่ากลับถึงประเทศไทยแล้ว
ลูกสาวน้องลียาเนี่ยงดไปโรงเรียนสิบสี่วัน
และตัวเธอเองก็หยุดงานเช่นกัน
พร้อมกับขอโทษผู้ร่วมงานทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ส่วนนักร้องสาวทาทาก็ไปเยือนญี่ปุ่น

เมื่อวานนี้ก็ได้แสดงความรับผิดชอบแล้วก็กักตัวเองเช่นกันนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองก็โพสต์ขอโทษผู้ว่าจ้างที่ต้องยกเลิกงาน
ระหว่างกักตัวเช่นกันค่ะ ทางด้านคนดังแดนกิมจิอย่างกงยูเองนะคะ
ก็ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือบริจาคเงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยล้านวอน
หรือประมาณสองล้านหกแสนบาทไทยเพื่อช่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการป้องกันโรคระบาด
และมอบความช่วยเหลือแก่ผู้มีรายได้น้อยในการป้องกันไวรัสโคโรนาที่เกาหลีใต้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชม ใช่ค่ะจริงแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงฤดูท่องเที่ยวแบบนี้
คือมันเป็นจังหวะพอดิบพอดีแหละญี่ปุ่นก็กำลังมีหิมะ
หลายคนเรียกร้องซึ่งแม่โบเองก็ไม่ได้มองผ่านเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วเขาก็ประกาศชัดเจนเลยในไอจีว่า
หลังจากนี้เขางดรับงานสิบสี่วันเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็แยกกับน้องมะลิด้วยดูแลตัวเองกันอย่างดีเลย
ไม่ใช่แค่คนในวงการบันเทิงทุกคนในสังคมจำเป็นที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ในภาวะเสี่ยงให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านตลอด สิบสี่ วันก่อนเป็นอันดับ แรกนะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แสดงความรับผิดชอบแล้วก็จุดยืนชัดเจนเหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะ